เพราะว่าคือในเรื่องของคดีความยังรอความคืบหน้าอยู่
แต่ในเรื่องของความลี้ลับอาถรรพ์ไม่แพ้บ้านคุณจักรพงศ์

ไม่แพ้เลยโดยเฉพาะวันพระวันโกน

เขาบอกว่าเคยเห็นมีวิญญาณผู้หญิงโผล่ขึ้นมา
ผู้หญิงคนนี้อยู่หอหอพักของป้าเล็กไม่ไหว
หอบผ้าหอบผ่อนหอบข้าวหอบของออกจากหอไปเลยอะ
พาร์ทเมนต์ที่มองลงมาเห็นบ่อน้ำอะเห็นวิญญาณขึ้นมาเหรอ
ย้ายกันออกไปเกือบหมดแล้วร้อยกว่าห้องออกไปเป็นครึ่งแล้วนะ
เข็มมาสอนอย่ามารอเล่นสี่ทุ่มแล้วกลัว
จริงยิ่งดึกยิ่งต้องเล่ายิ่งดึกยิ่งต้องเล่าเรื่องแบบนี้

คือกระดูกที่เจอสองศพยังไม่รู้ว่าเป็นศพใคร
แต่ว่าคุณลุงท่านนี้บอกว่ามีผู้หญิงคนนึง
อยู่หอพักที่ป้าเล็ก ดูแลอยู่ร้อยกว่าห้องอะ
เล่าให้ลุงรอปภฟังว่าสี่ห้าทุ่มสามสี่วันก่อน
เดินไปหลังห้องที่เป็นระเบียงแล้วมองไปเห็นบ่อน้ำ
ตรงบ่อน้ำเลยมีผู้หญิงคนนึง
ผู้หญิงคนนี้นะใส่เสื้อยืดขาว สภาพมอมแมมเลอะไปทั้งตัว
อยู่ดีโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำ ครับ จะมา
ยังกลัวเข็มมาสอนพี่กลัว ค่อยโผล่
ขึ้นมาก่อน นี่ เฮ้ย โอ้โห ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ

แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยหายไปเหมือนค่อยจางค่อยจาง
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาเห็นแบบเห็นคาตาเขาตื่นอยู่เขาไม่ได้ฝัน
เห็นตอนกลางคืน พอตอนเช้าเนี่ยเขาก็มาเล่าให้คนที่อยู่หอเดียวกันฟัง ครับ
หลายคนบอกว่าอ๋ออาจจะเป็นวิญญาณ ของผู้หญิงที่ศพอยู่ในบ่อน้ำหรืออะไรหรือเปล่า
เขาอยากจะมาบอกข้อมูลอะไรหรือเปล่าก็เลยปรากฏตัวให้คนได้เห็น
เห็นคนเดินขึ้นจากบ่อน้ำ อืม ผู้ชายผู้หญิงครับ ผู้หญิง ผู้หญิง
แล้วแล้วแล้วลุงเคยเจอไหมครับ โอ้ย
เขาก็ให้ข้อมูลคล้ายกันค่อนข้างเยอะว่าเขาเห็นเรื่องแปลกเยอะจริง

ที่เราเคยบอกไปบางคนก็มาถ่ายรูปทำเป็นเหมือนที่ท่องเที่ยว
มีวัยรุ่นมาตอนกลางคืนมาท้าพิสูจน์ผีอะไรแบบนี้
คนแถวนั้นก็เลยบอกว่าฝากหน่อยอย่ามารบกวน
ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นคดีความไงแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
อยู่ดีใครจะมาท้าพิสูจน์ผีอะไรแบบนี้มันเข้ามาไม่ได้นะ
อย่างเราไปเราก็ไม่ได้ไปบุกรุกอะไรพื้นที่บ้านเขานะฮะ
แล้วก็ไปถามจากพยานแวดล้อมจากชาวบ้านแถวนั้นแหละฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เมื่อสามสี่วันที่ผ่านมานี่เองนะที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับ
เราก็เลยลองพยายามตามหาผู้หญิงคนนี้ที่บอกกับลุงรปภ
ย้ายออกไปแล้วนะครับไม่กล้าอยู่นะครับ
ตอนนี้ย้ายออกกันกว่าครึ่งแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นห้องที่อยู่ฝั่งหลังอ่า
ที่มองเห็นบ่อน้ำอะนะออกมาระเบียงแล้วเห็นบ่อน้ำเนี่ย
เพราะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากลัวผีหมาหอนทุกคืน
คนที่อยู่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่กลัวผี
บางคนก็กลัวแต่อยู่เพราะว่าที่หอพักแห่งนี้เขามีข้อดีหลายอย่าง
ราคาถูกไม่แพงห้องก็กว้างนะครับแล้วอยู่ใกล้รถไฟฟ้านะครับ
ต้องมีวิญญาณวนเวียนปรากฏให้เห็นอยู่เรื่อย
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาเชิญดวงวิญญาณ
อ่า ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะกลัวกันมาก ไป ค่ะ ใช่ค่ะ ดึก แล้วค่ะพอแล้วพอก่อน